คุณผู้ชมคะดูหน่อยค่ะเรื่องนี้พิษบูโหดบุกพังรั้ว

แล้วก็ไปขย่ำเพื่อนบ้านเหตุการณ์นี้เนี่ยคุณผู้ชมฟังเรื่องนี้นะ
แล้วเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยนะคะ
อะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชม
โอ้โหคุณผู้ชมดูภาพนี่วันก่อนยังเพิ่งเล่าที่คอนโดไปเลยใช่ไหม
คนจูงพิษบูแล้วก็ไปงับนี่เหตุการณ์นี้มาเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
แล้วจังหวะเนี้ย นี่ถามคุณผู้ชมหน่อย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นคุณผู้ชมคุณผู้ชมทำไงอะ
หนีออกมาแบบหนีทันอะ เฮ้ยลูกชายของเธอเนี่ยที่สู้กับหมาพิษบูในคลิปเนี่ยนะคะ
ถามว่าโดนอะไรบ้างโดนหมากัดค่ะทั้งแขนทั้งขา
หญิงสาวผู้เสียหายก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์นะ

เออ ไม่เขาพยายามปัดป้องอะเมื่อกี้เห็นไหม
ขนาดล้มลงไปพยายามแบบปัดป้องดึงออกดึงออก
ใช่แล้วนี่เราคุยกับฝั่งคนเจ็บไง
เขาก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักสามวันที่แล้ว
บ้านของเธอเป็นตึกแถวแล้วก็เปิดเป็นร้านขายพวกอุปกรณ์ไฟฟ้า
ครับ อยู่ตรงตรงนี้เองคุณผู้ชมถนนเพชรเกษมเนี่ยค่ะ
ทีนี้หมาพิษบูสองตัวของเพื่อนบ้านพังรั้วเข้ามานะ
เจอเป็นหมาพิษบูเนี่ยวิ่งมารุมกัดเลย
หนีแล้วนะเตะต่อยป้องกันแล้วนะ
แต่ก็โดนหมากัดหลายแผลจนโอ้โหเลือดสาดเลยนะคุณผู้ชม
ทีนี้อาศัยจังหวะไหนวิ่งหนีออกมาได้ค่ะ
ส่วนตัวเธอเพิ่งกลับมามาจากทำธุระนอกบ้าน
พอดีเปิดประตูขึ้นมามาจ้าเอ๋ตอนนั้นตอนแรกนะ
ยังไม่รู้ด้วยว่ามีหมาพิษบูอยู่สองตัว
แล้วลูกตะโกนแม่แม่หนีไปแม่อย่าเข้ามา
จังหวะนั้นนะคะ หมากระโจนใส่มาเธอก็โอ้โหอืม
วิ่งออกจากบ้านเลยแล้วก็บอกให้คนเนี่ยมาช่วยเหมือน
ตอนนี้ที่ออกไปนะแล้วก็ให้คนมาช่วยล่อหมาไปอีกทางนึง
นี่ดูลูกชายสิแขนเขินนะ
เสื้อนี้มีรอยเลือดเต็มไปหมดเลย
หลังจากเกิดเหตุก็โทรแจ้งตำรวจ
แล้วเจ้าของหมาพิษบูมาจับหมาสองตัวไป
กู้ภัยก็พาลูกชายไปโรงพยาบาลต้องฉีดยาเยอะเลยนะคะ
ครับ นี่ดูตามแขนขาแล้วก็ต้องเย็บแผลด้วย
ตอนนี้คดีอยู่ระหว่างตำรวจดำเนินการค่ะ
ส่วนเรื่องค่าเสียหายเนี่ยก็คุยกันกับเจ้าของพิษบูเบื้องต้นแล้ว
ตัวเธอเองไม่ได้ติดเรื่องเงินนะ
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอติดใจมากกว่าติดเงิน
เพราะอะไรอะมันต้องอยู่แบบหวาดระแวงอะแล้วดูสิ
คือพอยิ่งกลับมาย้อนดูภาพอะ
ลูกชายต้องต่อสู้ขนาดไหนพยายามทุบถีบตีหมาเนี่ย
เนี่ยจังหวะ พิษบูมันไม่ได้กลัวเลยนะ
ต่อให้ โดนทุบตีอะไรมันก็จะกัดต่อ ใช่
คือพิษบูมันก็คือสัญชาติยานนักล่า
แล้วเวลามันงับทีจริงมันจะงับแบบ

ทีนี้เธอไม่รู้หรอกว่าหลังจากนี้
มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับเธออีกหรือเปล่านะคะ
อยากให้เจ้าของหมาหมาดุทั้งหลาย
อะไรบ้างอะพิษบูรอตไวเลอร์ เห็นใจคนอื่นหน่อยนะ อ๋อ

ให้เกิดเหตุการณ์หมาหลุดแบบนี้อีก
คือเขาบอกเลยนะว่าคนที่เลี้ยงหมาดุ

คือเราต้องทำตัวให้เหนือกว่ามันให้ได้

บางทีเจ้าของเองก็จะโดนหมาพิษบูกัดเองเหมือนกัน

มีแฟนข่าวคนไหนเลี้ยงหมาดุ

ไวเลอร์หรือพิษบูมาบอกหน่อยว่าทำยังไงให้มันเชื่อง